เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนน

เสร็จปุ๊บไปเฉียวชนรถเก๋งอีกคันนึง

พอหนีเสร็จปุ๊บรถเก่งทำยังไง

ไล่ตามตามตามกันไปเสร็จปุ๊บ
กระบะตั้งใจกระทืบเบรกให้เก๋งชนท้าย

ต่อยหน้าคนขับรถเก่งไปไม่รู้กี่ที

พอเขาชนลงมาต่อยหน้าเขา

ชื่อนายพัทรพงศ์สุขสะอาดค่ะ
นี่เป็นคลิปจังหวะการไล่ล่าไล่ตามกันนะคะ
คือเขาขับไล่ตามกันอยู่บนถนนสุขุมวิทย์
จังหวะที่ตามติดติดเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูแล้วกัน
ไฟแดงกระบะจะสว่างวาบเลยเพราะเขากระทืบเบรก

คือตั้งใจเหยียบเบรกให้ชนเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ช่วงหมู่ห้าตำบลเสม็ด

ทีนี้ดูเขาก็พูดไปด้วยคุณผู้ชมฟังไปด้วยนะ

ว่าเขาเห็นทะเบียนรถอันนี้อันนี้อันนี้อะไรก็
เอาเราไปฟังเสียงของพัทรพงศ์กันหน่อยดีไหมชนหรือยังเนี่ย
แล้วเขาเบรกเบรกให้ผมชนเลยแหละเพราะผมขับจี้ตูดมาแล้วเขาก็เสียแล้วเขาเสียหลักลง
แล้วก็เบรกเบรกให้ผมชนเลยแหละ อันนี้คือเรื่องจากภัทรพงศ์ที่ขับเก๋งที่โดน ชนอืม
ส่วนคนขับกระบะอำนาจใหม่สร้อยบอกว่าเขามากับภรรยาและลูกน้อย
มาเที่ยวบางพระกำลังจะกลับที่พักแต่ก็ดันมารถชนกันก่อน
พอตำรวจมาถึงปุ๊บตรวจอะไรก่อนดี ตรวจแอลกอฮอล์ก่อนแล้วกัน ค่ะ อืม
คนขับเก๋งคือพัทรพงศ์ที่เป็นคนถ่ายคลิปเนี่ย

ส่วนคนขับกระบะที่ไปเฉียวเขาแล้วหนีแล้วลงมาต่อยเขาอำนาจใหม่สร้อยเนี่ย

เกินไปสามเท่ากว่า

เออมากับเมียมากับลูกน้อยแต่เมายับเลยอะแล้วไปเฉียวเขาแล้วหนีน่ะ
อะดำเนินการตามกฎหมายได้เลยค่ะคุณตำรวจ